เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์
รุ่นพิกัดน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม

ปะทะเกรียงไกรแก้วสำริด

กับมวยไทย ห้า ยก พบกับมวยคู่เอก
เดี่ยวสิทธิ์ปู่ตาปะทะฟ้าคำราม

วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป